นั่นก็คือผามอยแดงที่คุณสุภาษาราบอกในช่วงที่แล้ว
ว่าจะพาไปดูค้างคาว
ค้างคาวที่นี่เป็นค้างคาวหน้ายักษ์
หรือค้างคาวยักษ์เล็กทศกัณฐ์นะฮะ
นับล้านตัวนี่บินออกมาสวยงามแบบนี้คุณ
โดยค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์เล็กจำนวนมาก
กำลังบินออกจากถ้ำใต้หน้าผามอีแดง

ก็เป็นภาพที่โอ้โหดูแล้วอลังกาตื่นตาตื่นใจ

พอไปเห็นพอค้างคาวออกมาเป็นสายแบบนี้

ก็นักท่องเที่ยวได้พบเจอความมหัศจรรย์แบบนี้
บนจุดชมวิวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติ
เขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โดยนายสวัสดิ์ลุนผงหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ
บอกว่าค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์เล็กนับล้านตัว
จะบินออกจากถ้ำเวลาประมาณหกโมงเกือบจะครึ่ง
คือหกโมงยี่สิบนาทีหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ
แล้วก็เวลาหกโมงสี่สิบนาทีจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
ค้างคาวจึงจะบินออกมาจากถ้ำทั้งหมดคุณ

ไปรอแล้วก็ไปชมในช่วงนี้หกโมงกว่านะครับ
แล้วก็คุณจะเห็นค้างคาวบินออกมาประมาณ ยี่สิบ นาที
จากนั้นเขาก็หมดไปหายไปเลย

หลังจากนั้นค้างข่าวเขาก็จะบินเกาะกลุ่มกัน
เลาะเรียบหน้าผาหมออีแดงมุ่งหน้าไปทางพื้นที่
หมู่บ้านชายแดนของอำเภอกันธรรลักษณ์
ที่มีการปลูกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับ
นอกจากนี้ในช่วงเช้าสวยสดงดงามบน วิวผาหมออีแดง
นักท่องเที่ยวสามารถชมความงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นสามแผ่นดิน
คือไทยลาวและกัมพูชา
ชมทะเลป่าภูผาหมอกพร้อมสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น
และสัมผัสกับลิงเมื่อสักครู่นี้

ไปได้ทั้งเช้าเย็นนะคะสำหรับผาหมออีแดง
แล้วก็ค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์นี้นะครับ

คือเขาจะมีเขี้ยวลักษณะเหมือนยักษ์นี่แหละนะครับ
ก็จะพบในจีนอินเดียลาวมาเลเซียพม่าเนปานไต้หวันเวียดนาม
รวมถึงอีกหนึ่งประเทศที่สำคัญก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ
กำลังสงสัยเลยว่าทำไมถึงเรียกว่าหน้าทศกัณฐ์
เพราะหน้าเหมือนยักษ์มีเขี้ยวหน้าเขา